คุณผู้ชมครับตลอดสัปดาห์นี้หลายพื้นที่สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงครับ
ฝนตกลดลงอากาศก็เย็นลงด้วยแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นทำให้มีหมอกเกิดขึ้นหลายพื้นที่
ระดับน้ำในแม่น้ำลำคลองก็เพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าเป็นช่วงของลอยกระทงนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไปเอื้อต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายครับ
ต้องเตรียมพร้อมรับมืออย่างไรติดตามในจับตาเตือนภัยวันนี้ครับ
จัดกิจกรรมลอยกระทงทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไปครับ
สภาพอากาศเมืองไทยนั้นก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
แน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญ
ในการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำ

รวมไปถึงจะต้องมีการวางแผนรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อย่างไรบ้าง

ก่อนอื่นเนี่ยนะครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปัจจัยสำคัญที่เหนียวนำเอาความเย็น
เยือนเมืองของเราก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศสูง
หรือว่ามวลอากาศเย็นที่เมื่อกลางสัปดาห์แผลลงมาต่ำเลยทีเดียว
แผลลงมาจ่อบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ขณะนี้จากการตรวจสอบพบว่ามวลอากาศเย็นดังกล่าวนั้น
ค่อยอ่อนกำลังถอยร่นกลับไปครับ
แน่นอนครับการถอยร่นกลับไปแบบนี้เนี่ย
ก็จะทำให้อุณหภูมิทั่วไทยนั้นสูงขึ้น
ประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
เมื่อมวลอากาศเย็นถอยร่นกลับไปแบบนี้

ความชื้นที่พัดมาจากทะเลนั่นเองครับ
ชื้นเหล่านี้เป็นความชื้นที่มีอุณหภูมิสูง
ดังนั้นการพัดเข้ามา
ก็จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเมืองไทยของเราด้วยนะครับ

อากาศนั้นร้อนอบอ้าวมากยิ่งขึ้นนะครับ

ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

ก่อตัวกลายเป็นหมอกหนาเกิดขึ้นได้

ดังนั้นการใช้รถใช้ถนนต้องเพิ่มความระมัด

ในขณะที่บริเวณทางตอนล่างอย่างในพื้นที่ภาคใต้

มีการเหนียวนำแล้วก็พัดเอากลุ่มฝน
ที่เกาะตัวในบริเวณอ่าวไทย
เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
เน้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ

ยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเรื่องของสถานการณ์ฝน

สังเกตว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้
ถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อการใช้ชีวิต
เพราะว่าทั้งหมอกทั้งฝนนั้นถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการใช้รถใช้ถนน
ก่อนหน้านี้เราได้มีคำแนะนำการใช้รถใช้ถนน

แน่นอนครับลอยกระทงแบบนี้หลายคนมีการเดินทางทางน้ำด้วย
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ

จะเกิดปรากฏการณ์น้ำทะเลหนุนนะครับ
ซึ่งปรากฏการณ์นี้เองเป็นผลพวงมาจากปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
ก็คือเราจะเห็นดวงจันทร์นั้นใหญ่ที่สุดในรอบปีนั่นเอง
คุณผู้ชมครับปรากฏการณ์นี้มีการคำนวณไว้นะครับว่า
ในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ
ซึ่งตรงกับวันลอยกระทงของเราพอดี
ดวงจันทร์นั้นจะปรากฏในตำแหน่งใกล้โลกของเรามากที่สุดในรอบปีนะครับ
ใกล้โลกของเรามากที่สุดในรอบ หกสิบแปด ปีด้วย
จึงทำให้ขนาดปรากฏของดวงจันทร์ใหญ่
กว่าขณะอยู่ไกลโลกของเรามากที่สุดประมาณ
นอกจากนี้เนี่ยนะครับเรายังเห็นดวงจันทร์นั้นสว่างกว่าปกติประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับเมื่อดวงจันทร์เข้าใกล้โลกของเราแบบนี้
ก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำทะเลหนุนครับ
ระดับน้ำนั้นจะสูงมากเป็นพิเศษ
ดังนั้นใครที่จะไปลอยกระทงเนี่ยนะครับโดยเฉพาะตามท่าน้ำตามโป๊ะต่าง
ต้องดูเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงนะครับมีที่ป้องกันการพลัดตกน้ำ
รวมไปถึงตลิ่งนั้นก็ไม่ควรที่จะสูงชันจนเกินไปครับ
และที่สำคัญครับไม่ควรที่จะไปลอยกระทงบริเวณที่มีน้ำเอ่อล้นตลิ่งนะครับ
นอกจากนี้เนี่ยนะครับใครที่จะนั่งเรือไปลอยกระทงกลางแม่น้ำเนี่ยนะครับ
ไม่ควรที่จะลงเรือหรือว่าโป๊ะที่มีผู้คนอยู่จำนวนมาก
รวมไปถึงโป๊ะที่มีการบรรทุกน้ำหนักเกินมาตรฐาน
ซึ่งแน่นอนอาจจะทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้
ถ้าหากใครต้องการที่จะลงเรือสิ่งสำคัญก็คือต้องสวมเสื้อชูชีพตลอดเวลาด้วยนะครับ
และนี่คือหนึ่งเรื่องที่คงต้องย้ำเตือนเป็นพิเศษ
เพราะว่าทุกปีนั้นเราคงได้เห็นภาพข่าวการพลัดตกน้ำ
รวมไปถึงเหตุการณ์เหล่านี้เองก็นำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินเป็นจำนวนมากนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ